ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยร่ำรวยเห็งในปีใหม่นี้นะครับ
เป็นปีใหม่ที่ดีที่สุดของทุกคน
มีกำลังกายกำลังใจที่ดีนะครับ ที่จะทำ
สิ่งต่างๆที่ฝันใฝ่ไว้ให้สำเร็จนะครับ